บทบาทนะคะ เป็นขวัญใจของแฟนละครทั้งประเทศ ที่สำคัญเป็นขวัญใจของหนุ่มๆในกองด้วยจ้า ต้องบอกแบบนี้นะคะ ด้วยความที่คุณนุ่นวรนุชเขาร่วมงานนะคะกับ ใช่
แบบนักแสดงรุ่นน้องเยอะมาก ได้ตำแหน่งพี่สาวแห่งชาติไปเลยจ้าเพราะเวลาอยู่ใกล้กับใครนะคะ
เคมีมันดีไปหมดเวลาเล่นละครกับดาราน้องอะนะคะ

หนุ่มค่ะมียูโรยศวรรษ

ก็ช่วงแรกก็อาจจะยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

เราจะต้องแบบเหมือนคอยเข้าหาเพื่อนด้วย
ไม่ใช่แบบให้น้องเข้าหาเราอย่างเดียว
เพราะว่าการทำงานแบบทีมเวิร์ค
มันก็จะช่วยทำให้แบบเหมือนเหมือนละครมัน
มันใกล้กันง่ายขึ้นอะไรกันง่ายขึ้นด้วย

เขาเป็นแบบคนช่างไลฟ์เขาจะไลฟ์เก่งมาก
บางทีก็แบบยังไลฟ์อยู่หรือเปล่าอะ อะไรอย่างเงี้ย

ที่เล่นกว่ากว่าในละครนะคะ
น้องก้าวเขาจะเป็นคนแบบนิ่งเนอะนิ่งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเขาก็จะมีแบบเขาจะมีฟิลเขา

ที่เขาจะไม่เหมือนไม่เหมือนยูโรไม่เหมือนบูมอย่างนี้
บูมเนี่ยเป็นคนที่แบบโดนนุ่นลงไม้ลงมือเยอะมาก
เราแบบขอโทษไม่รู้กี่ร้อยครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

บางทีก็แบบบูมอย่าหลบนะอย่าหลบอย่างนี้
เพราะถ้าหลบแล้วเดี๋ยวแบบเจ็บหลายรอบ

เอาล่ะค่ะเสร็จสัมภาษณ์นี้ดิฉันขอไปแล้วนะคะ

เพราะว่าเขาสามหนุ่มนะคะแล้วแต่ละอัน

อยากเป็นพี่สาวแห่งชาติบ้างใช่ไหม ใช่
เราสามคนประกอบร่างนี่ยังสู้พี่นุ่นหนึ่งร่างไม่ได้

ทุกวันนี้ก็เป็นก็เห็นเลี้ยงดูเด็กฝึกงานในออฟฟิศเยอะแยะไปหมด

ว่าจะไม่ใช่พี่สาวแห่งชาติเป็นยายแห่งชาติ
ไม่เอาไม่เอา นะ